บอกว่าคนเราตัดสินไม่ได้ที่หน้าตา
บางทีหน้าตาดูดีจิตใจอาจจะไม่ได้ดีตามก็ได้ค่ะ
มีโจรคนนึงนะคะหน้าตาถือว่าดูดีเลยล่ะ
เข้าไปที่ร้านขายของชำในจังหวัดอุดรธานี

พอได้ทีก็ก้มลงหยิบกล่องเงินของเจ้าของร้านที่เขามีเงินอยู่เนี่ย

ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็เป็นหญิงสูงวัยนะคะอยู่คนเดียวด้วย
นี่แหละค่ะเห็นชัดเลยภาพกล้องวงจรปิดจับเอาไว้นะคะ
คนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างสันทัศน์หน้าตาดีอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี

พอมาถึงก็ทำทีลงมาเลือกเครื่องดื่มภายในตู้แช่หน้าร้าน
พูดคุยกับเจ้าของร้านประมาณสักหกนาที

พอจุดบุหรี่ขึ้นสูบสักพักหนึ่งค่ะ
ซ้ายมองขวาก้มลงไป
แล้วก็เนี่ยยกเอากล่องเหล็กใส่เงินที่มีเงินเหรียญ

ต่อหน้าต่อตาคนขายแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย

คุณยายไงคนขายอยู่คนเดียวเป็นคุณยายนะคะ

ชื่อว่านางทินฮาหว่างถินะคะบอกว่า
ตัวเองเปิดร้านขายของชำมาเจ็ดปี
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกวิ่งราวทรัพย์

แต่ว่าสองครั้งก่อนหน้าเนี่ยตำรวจจับคนร้ายได้หมด
ครั้งนี้ที่เกิดเหตุก็นั่งขายของอยู่หน้าร้าน
แล้วก็วางกล่องเหล็กใส่เงินไว้กับพื้นด้านหน้า
แต่คนร้ายก็วิ่งก้มลงไปหยิบแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะคะ

อยากจะขอเตือนภัยร้านขายของชำที่เปิดขายช่วงกลางคืนกันหน่อย
อย่าปล่อยให้คนสูงวัยมานั่งขายของตามลำพัง
เพราะว่าคนร้ายบางทีไม่ใช่มืออาชีพ
แต่เห็นว่าเป็นคนแก่เป็นคนสูงวัย
คิดว่าน่าจะทำได้ง่ายเกิดอารมณ์ชั่ววูบหน้ามืดตามัวขึ้นมา
ก็เข้ามาขโมยของเขาดื้อแบบนี้แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดร้านกลางคืนจริงนะ
อย่างน้อยก็ควรจะมีเพื่อนมีบุตรหลานนั่งขายอยู่ด้วย
เป็นผู้หญิงมีผู้ชายสักคนนึงก็ยังดี

แล้วก็บางทีพอเป็นผู้หญิงพอเป็นคนสูงวัย
มันอาจจะเกิดอันตรายได้ง่ายอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ด้วย
ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุนะ
คือคนธรรมดาวัยรุ่นวัยทำงานก็โดนแบบนี้กันบ่อย
ถึงแม้จะเป็นคนขายของอายุแบบเรา๓๐๔๐ก็โดนเหมือนกัน